วันแม่ผ่านไปต่อไปก็เป็นวันแห่งความหวัง

คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไป
อย่างวัดดังที่จังหวัดนครปฐมนั่นก็คือวัดสว่างอารมณ์
เดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวก่อน

จะได้ดูว่าที่นั่นเนี่ยโอ้โหเขาสุขสมหวังจริง
เพราะว่าเขานำทั้งไข่ไก่ไก่แล้วก็มีกล้วย
โอ้โห มาเยอะมาก
แล้วทำไมถึงต้องมาแก้บนเยอะขนาดนี้

ไปดูกันหน่อยว่าได้โชคได้ลาบเยอะขนาดไหน

เย็นน้องใบตองอยู่กับพวกเราก่อน

เห็นในภาพไหมนี่คือบรรยากาศนะครับที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
บริเวณหน้าลานพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดครับ
เต็มเลยนะครับเมื่อวานนี้คนเต็ม

เต็มอะไก่เต็มอะเต็มร้าน

โอ้โห เท่าไหร่ กี่ตัวรู้ไหม สองร้อยกว่าตัว

ไก่เนี่ยสองร้อยแล้วไข่ล่ะ
หมื่น ไม่ได้พูดผิดห้าหมื่นฟอง โอ้โห

ประมาณสองร้อยหวี

ชาวบ้านเขาเล่าว่านำมาถวายแก้บน
หลังจากที่มาขอโชคขอลาบ
จากพระเงินพระทอง
แล้วได้โชคได้ลาบกลับไปได้เท่าไหร่
หลักแสนฮะ เขาบอกแบบนี้นะก็คือคุณโสภาคำมีสอนเผยว่า โอ้
เมื่อวันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาได้เดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์นี่แหละ
มาพร้อมกับครอบครัวเพื่อมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
จากนั้นพระอาจารย์แป๊ะก็ได้ทักว่าเอ้าถ้าอยากได้โชคได้ลาภประสบผล
สำเร็จกับการงานแล้วก็ก็ลองไปกราบไหว้ขอพรจากพระเงินพระทองดู อ๋อ
คุณโสภาจึงพาครอบครัวขึ้นสารากราบไหว้พระเงินพระทอง
หลังจากขอพรเสร็จก็เดินไปบริเวณอ่างน้ำมนต์ของตาทองงิ้วราย
แล้วเห็นคนเยอะเขาทำอะไรกัน

ก็เลยไปดูบ้างแหวกคนเข้าไปถ่ายรูปอ่างน้ำมนต์มา
เสร็จป๊าบก็ยกมือขอโชคขอลาบตามระเบียบ
เท่านั้นแหละเดินทางกลับบ้าน
แล้วก็มาเปิดโทรศัพท์มือถือ
เปิดส่องดูรูปถ่ายอ่างน้ำมนต์ เออ
แล้วก็นั่งล้อมวงกับวงญาติ

ว่ามันจะออกมาเป็นทางไหนดีนะ

รูปอ่างน้ำมนต์เนี่ยมันเป็นจุดอย่างนั้นจุดอย่างนี้
เราควรจะต้องตีความมันว่าเยี่ยงกะไรกันรือ
โอ้โห อยากจะส่องดูด้วยจริง
สุดท้ายใครจะไปเชื่อครับ
วิเคราะห์วิจารณ์ในครั้งนั้นเป็นผลทำให้ได้โชคได้ลาบเป็นแสน

ก็อย่างที่บอกพอถึงวันประกาศ
ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลมา
ครอบครัวนี้ถูกรางวัลเป็นแสนเลยฮะ
เล่าให้ฟังกันแบบนี้เป็นความเชื่อของเขา

ตัวเราเองผู้นำเสนอข่าวเราก็ไม่ได้ไปประสบพบโชคอะไรกับเขา

ของอย่างนี้มันอยู่ที่บุญภาวาสนาส่ง
อันนี้ต้องยอมรับบุญใครบุญเขา
ทำบุญมาสะสมมาถึงเวลาเขาก็ได้รับสิทธิ์รับโชคนั้นไป
เพราะฉะนั้นย้ำกันตรงนี้ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยังไงซะถ้าไปที่วัดสว่างอารมณ์ก็คิดซะว่าไปทำบุญ
ใช่ถูกต้องก็คือวันแม่วันหยุดที่ผ่านมา
หรือว่าวันหยุดช่วงไหนก็ตามเนี่ยคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่บางทีถ้าเราไปกับครอบครัวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่
เราก็จะพาไปวัดถูกไหมไปเข้าวัดแล้วอย่าลืม
ทำจิตใจให้ผ่องสายให้สงบแล้วก็ไปทำบุญกัน
เรื่องของโชคของลาบเนี่ยมันก็เป็น

หวังว่าจะมีกับเขาบ้างสักวัน
แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ